เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขอความร่วมมือ
งั้นแต่งแบบนี้ก็แล้วกันแขกในงานมีห้าคน
แล้วในงานเขาแต่งตัวแบบเนี้ยนี่คือเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ นี่ค่ะ
คือเขาเป็นชาวกัมพูชาเขาบอกว่าเขาจะกลับประเทศก็ไม่ได้
ปิดด่านชายแดนแล้วเขาจองไปแล้วจองสถานที่การจัดงานไปแล้ว
จะขอเงินคืนก็คืนเงินไม่ได้ขอเลื่อนเลื่อนไม่ได้
เอางี้แล้วกันจัดมันเรียบง่ายแบบนี้เลย คือที่จองไว้อะไรไว้เนี่ย
จะกะว่าจะกลับไปจัดที่บ้านที่กัมพูชาใช่ คือไม่ได้เงินคืนอะไรเลย
เขาเลยไม่เป็นไรอะไม่กลับไปจัดแล้วจัดกันแบบนี้เลยง่ายดีค่ะ
แล้วแขกในงานมีแค่ห้าคนค่ะอ่า
คือเขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะว่างานแต่งที่แม่เจ้าสาวร้องไห้
เพราะไม่มีโอกาสได้เดินทางมางานแต่งงานของลูกสาว งานแต่งที่แม่เจ้าสาว
และพี่น้องร่วมงานผ่านวีดีโอคอร์ ทั้งทั้งที่แม่จัดเตรียมงานแต่งงานของลูกที่บ้านแม่ไว้หลายเดือนแล้ว
แต่ลูกเดินทางกลับไปบ้านไม่ได้ งานแต่งที่แม่จ่ายเงินมัดจำค่าเช่าชุด
เครื่องเสียงเวทีนักร้องค่าอาหารโต๊ะจีนค่าถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง
จ่ายเงินค่ะทำการ์ดแต่งงานและแจกการ์ดแต่งงานแล้ว งานแต่งที่จัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่สุดท้ายก็ทำได้แค่นี้งานแต่งที่ทั้งคู่ต้องจดจำ
แต่ทั้งคู่ก็มีรอยยิ้มและมีความสุขมากที่ได้แต่งงานกัน
โควิดสิบเก้า ทำร้ายคนทำลายเศรษฐกิจ
แต่โควิดสิบเก้าไม่สามารถทำลายงานแต่งของทั้งคู่ได้
โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คแบบนี้ค่ะคุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเรา
ก็ไปคุยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของงานนี้นะคะครับ
คือนายชัยวัฒน์เทพก่ำและนางสาวสาลีโสพัสไร
ทั้งคู่เป็นชาวกัมพูชามาเจอกันพบรักกันที่ประเทศไทย
เพราะว่าเขาทำงานด้วยกันที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ครับ พอตกลงแต่งงานกันก็วางแผนกันเลยตั้งแต่สามเดือนก่อน
เดี๋ยวจะกลับไปจัดงานแต่งงานที่ประเทศกัมพูชา
โต๊ะจีนไว้แล้วจองนักดนตรีนักร้องถ่ายพรีเวดดิ้ง
ครับหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะคะ จองไว้แล้ว โอ้โห งานใหญ่นะ
เชิญแขกอะทั้งคนไทยทั้งชาวกัมพูชาเชิญแขกไปห้าร้อยกว่าคนอะ
พอมาเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะด่านชายแดนไทยกัมพูชาปิดทุกด่าน
ครับ ทั้งคู่กลับไปงานแต่งงานที่บ้านเกิดไม่ได้ ค่าจัดงานที่จ่ายไปก่อนหน้านี้ไม่ได้คืน อืม
อ๋อเหรอไม่ได้คืนขอไกลเกลี่ยแล้วเขาบอกว่าเขาไม่คืนเงินให้นะที่นู่นอะ
ไม่คืนเลยเหรอ เขาไม่คืนขอเลื่อนเขาก็ไม่เลื่อนให้นะสถานที่จัดงานที่กัมพูชา
เลื่อนก็ไม่ได้ โอ้เลื่อนก็ไม่ได้เห็นใจมากเลยอะ แม่เจ้าสาวก็เลยบอกว่าอะไม่เป็นไร เลิกดีหกเมษายน
เลิกเดิมเลยจัดเลยจัดเมืองไทยนี่แหละ ก็จัดกันเนี่ยจากแขกห้าร้อยเอาแขกห้าคนพอ
ก็คนที่มาร่วมงานก็มีแค่พ่อแม่ของเจ้าเบ่านะฮะแล้วก็พี่ชายของเจ้าสาวเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่ไทยอยู่แล้ว
แล้วก็มีนายจ้างของทั้งคู่นะครับที่เหลือเขาก็วีดีโอคอลแทนนะฮะ เนี่ยฮะสินส่งสินสอดนะครับ
อะไรพวกนี้เขาก็มีให้ฝ่ายหญิงหมดนะสำหรับทางฝั่งเจ้าเบ่านะครับ
กะว่าเดี๋ยวหลังจากเสร็จงานเนี่ยเสร็จโควิดอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีตอนนั้น
อาจจะกลับไปจัดที่กัมพูชาอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวฟังเสียงบ่าวสาวนะครับแล้วก็นายจ้างของทั้งคู่ด้วยนะฮะ
เตรียมก่อนไว้วันสามเดือนนะคะ ทำเรียบร้อยหมดแล้ว ใช่คือแค่รอวันวันแต่งอย่างเดียว พอมาถึงวันก็ไปไม่ได้เขาปิดด่าน โลก มันจะหมดเมื่อไหร่
ไม่รู้ ก็เลยจัด จัดขึ้นเลย ก็มีแค่คนในบ้านนะคะเป็นเจ๊กับเฮีย แล้วก็พ่อแม่ของผู้ชาย แล้วลูกหายหายไปแล้ว ค่อยจัดกัน
พี่น้องก็เขาก็ดูวีดีโอคอลแล้วก็ร้องไห้กันเพราะว่าทางทางบ้านเขาเตรียมงานไว้หมดแล้วค่ะ
จ่ายค่ามัดจำทุกอย่างหมดเรียบร้อยแล้วทั้งค่าชุดทั้ง เบ็ดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เขาก็อยากแต่งตามเลิกที่พ่อแม่ทางคุณแม่ทางเจ้าสาวด้วย
เราก็เลยบอกว่าทำใจได้เหรอเขาบอกว่าก็เขาก็อยากอยู่ด้วยกันนะ
เขาก็อยากใช้ชีวิตแบบคืออย่างน้อยก็ให้มันมีงานแต่งงานเกิดขึ้น
ว่ามันจะเป็นสภาพไหนเขาก็รับได้
ก็อยากให้เขาจดจำวันวันแต่งงานของประวัติศาสตร์แบบนี้เอาไว้
ว่าทุกอย่างมัน มันไม่มีอะไรที่แบบว่าแน่นอน
ขนาดเราเตรียมกันไว้หมดแล้วก็อยากให้เขาแบบให้ความสำคัญกับชีวิตคู่
ที่มันเกิดขึ้นในช่วงวิกฤตแบบนี้